จากหนุ่มหล่อเจมส์จิมาต่อสักหล่อหนึ่งเหมือนกัน
คนนี้ก็หล่อแบบสไตล์คมเข้มท็อปจรน
จำชื่อเขาไว้ให้ดี
เพราะว่างานนี้นะคะคือเจ้าตัวเนี่ยเป็นศิลปินอิสระแล้ว
เพราะฉะนั้นอาจจะมีคาแรคตรงคาแรคเตอร์ที่แปลกแตกต่างไปจากเดิมค่ะ
รวมไปถึงเปลี่ยนชื่อด้วยเพื่อธุรกิจเพื่อความปังมากขึ้น

คุณผู้ชมพระเอกมาสเข้มท็อปจรนค่ะขอแจงเปลี่ยนชื่อหน่อย
จริงแล้วไม่ได้เพิ่งเปลี่ยนคนเพิ่งรู้

คุณผู้ชมเพื่อลุยรับความปังของธุรกิจในปีนี้
แต่ก็ต้องขออุบชื่อเอาไว้เราพยายามถามแล้วนะท็อปไม่บอก
เพราะว่าอะไรกลัวเดี๋ยวคนจะจำสับสนไง
มั่นใจว่าแฟนจดจำชื่อท็อปจรนจนติดปากกันไปแล้วค่ะ
และแม้ว่าจะไม่ค่อยเห็นข่าวหนุ่มท็อปในเส้นทางสายมูสักเท่าไห

เจ้าตัวบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบปฏิบัติธรรม

ถึงแม้จะไม่ได้เคยเจอปฏิหารแบบจังเหมือนคนอื่นเขา
แต่ท็อปเองบอกเลยว่าเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนดวง
เรียกทรัพย์มาให้เขาแบบไม่คาดหวังไม่ผิดหวังมาแบบฟลุกตลอดเลย
ไปดูดวงมาแล้วเขาก็บอกว่า
เออชื่อจริงเนี่ยถ้าเป็นชื่อนี้จะทำธุรกิจดีนะ

ผมชอบปฏิบัติธรรมชอบสวดมนต์ชอบทำบุญอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างล่าสุดตอนปีใหม่อย่างนี้
ผมก็ไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดถนนโค้งครับ
หลวงพ่ออุ่นใจที่นั่นเขาก็จะนับถือหลวงปู่ทวด
แล้วก็มีองค์ท้าเวสุวรรณเป็นปลางหนุนดวง

มันดูแบบเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีเหมือนงานที่แบบฟุกเข้ามาโดยที่เราไม่คาดคิด
มันทำให้เราเหมือนแบบไปได้เรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ

นี่ไงบอกแล้วว่าเขาก็มีความเคารพสัทธาแต่ว่าไม่ถึงกับอินแบบอินอินหมูหมู
แต่ด้วยความว่าจิตศรัทธาไงเขาบอกเลยว่ามันพาปังชีวิตนี้ไม่ลำบากแน่นอน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนดวงอยู่ข้างหลัง
คุณเชอรี่คะคุณท็อปจรนตัวจริงหล่อไหมคะ?

เมื่อวานคุณท็อปมาดิฉันร้องเพลงอยู่ในใจแต่ไม่กล้าร้องออกไป
ห่อให้ด้วย เขาไม่ต้องห่อเขายื่นของให้เลย

ว่าเขาหล่อจริงดูสิบิดซ้ายบิดขวาเลย